จัดเป็นเมนูก๋วยจั๊บแล้วก็ข้าวขาหมูเลยดีไหมคะ

แล้วก็งานนี้บอกเลยว่าจัดให้ฟรีเลยนะคะ
เพราะว่านายวานิสเห็นวงประเสริฐ
ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช้างหัสดิน
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
บอกว่าเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบหก พันศา สมเด็จพระนางเจ้า
ศิริกิจพระบรมราชนีนาฏในรัชกาลที่เก้า
ที่จะเวียนมาบรรจบในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้
ทางมูลนิธิจึงได้จัดเลี้ยงอาหารฟรีให้กับประชาชน

แต่เนื่องจากมูลนิธินั้นอยู่ห่างจากตัวเมือง
ประชาชนอาจจะไม่สะดวกในการเดินทางไปค่ะ
ทางมูลนิธิก็เลยจัดเตรียมงาน
โดยดำเนินงานร่วมกันกับร้านก๋วยจับน้ำข้น
เกาเหลาเลือดหมูลุงเชิดหัวหิน
ร้านนี้คุณเจ้าดังเลยนะ

แล้วก็เขาอยู่ที่บริเวณสี่แยกท็อปเซ็นเตอร์ซอยหัวหินเจ็ดสิบสี่ค่ะ
ก็ตกลงกันว่าร้านนี้นะจะทำอาหารแจกประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวให้ได้ทานฟรีกันค่ะ
โดยเจ้าของร้านคือนายแสงสิริสุขเพชรหารบอกว่าทางร้านก็มีอาหารหลายอย่างให้เลือกรับประทานเลยนะคะ
แต่ว่าจะเน้นทำแจกแค่สองอย่างก็คือก๋วยจับน้ำข้นแล้วก็ข้าวขาหมูค่ะ
ที่ทำแค่สองเมนูนี้เพราะกลัวว่าจะทำไม่ทันไงคุณ
แต่ก็สำรองเอาไว้นะหกร้อยชุด ไม่น้อยนะคะ หกร้อยชุด
แจกวันที่ สิบสอง สิงหาคมตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าไปจนกว่าของจะหมดนู่นแหละ อืม
ทั้งนี้ค่ะเป็นการทำด้วยหัวจิตหัวใจจริงต้องการทำเพื่อเป็นการถวายพระราชกุศล
ต้องการทำความดีในวันแม่แล้วก็อยากจะคืนสิ่งดีให้กับชาวหัวหิน
เพราะตัวเจ้าของร้านเองก็เป็นคนหัวหินค่ะ
เลยฝากเชิญชวนผ่านตลอดข่าวเช้านี้เลยว่า สิบสอง สิงหาคม แปดโมงเช้ามาที่ร้านนะจ๊ะ
แจกก๋วยจับน้ำข้นจะแจกข้าวขาหมูฟรีพาคุณแม่มาทานได้เลย
หัวหินเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแน่นอนอันนี้ทุกคนรู้